พญาบึ้งไม่เข้าหลายงวดแล้ว
งวดนี้อยากจะขอแก้ตัวในหัวเขียว

เอาล่ะรอหน่อยกันแล้วกัน
นี่ซูมไปดูเลยนะในรูเลยนะในรังเลยนะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้เทคนิคการถ่ายทำล้ำไป

โอ้โหเราเห็นกันในรูเลยครับคุณผู้ชม
ว่ารอข้างนอกบางทีมันแบบเมื่อไหร่จะขึ้นมา
แล้วก็เห็นแค่ปากหลุมใช่ไหมปกติ

วัดโบดราชศรัทธาครับโพทองอ่างทองครับ
ชาวบ้านเอาอุปกรณ์ไปดอกไม้ ธูปเทียนไปมา แล้ว

งวดสองพฤษภาคมนะครับ

ยัดลงไปยัดลง ไปนะครับก็รอมันรอมันเอาขึ้นมาแล้วใช่ไหมนี่เลขอะไร เลขอะไร สองใช่ไหมอะ สองนะครับคุณผู้ชม เอาเอา มาเอามาทั้งหมดเลยดีกว่าเดี๋ยว จะได้ ดูเลขอื่นๆจากที่อื่นด้วย ค่ะ สองใช่ไหมเอออะขอ ดู นี่ เลขอะไรค่ะ
สองสี่ หนึ่ง อืม เรียงให้ดูเลย สองสี่หนึ่ง
อันนี้พญาบึ้งอ่างทองครับ ครับ จากพญาบึ้งมาดูตัวนี้ครับ
เข้ามาในร้านขายโรงศพซุกอยู่ตรงนั้นคุณผู้ชมฮะ
อะไรน่ะ เห็นแต่คอ ใช่ไหม พี่เฮียใช่ไหมพี่เฮียใช่ไหม
อ่าใช่ฮะ โอ้เงยหน้าอยู่อย่างนั้นเลย อยู่หน้าร้านขายโลงศพในเขตเทศบาลตำบลพิมาย อืม
จังหวัดนครราชศรีมานี่มันชูคอแบบนี้เจ้าของร้านเห็นก็ตกใจสิ
โทรแจ้งปภของเทศบาลครับด่วนมาให้ด่วนเลยมาจับมันออกไป
ใช้เวลาไม่นานครับลากมันออกมาจากร้านได้แล้วก็จับขึ้นท้ายกระบะ
ไปปล่อยให้ห่างไกลชุมชนแต่งานนี้แหมเจ้าหน้าที่งานไม่ละเอียดอะ
แม่นี่ขาดประสบการณ์ ถ้าได้ถ้าได้อย่างเดียวก็ทะเบียนแล้วกัน
ทะเบียนรถคันนี้ครับ เก้าสองหกเก้า ครับ
โอ้โห ยานมาเลย อ๋ อ
มันคือน้ำเต้าหรือเขาเรียกว่าหมากน้ำ
อายุมากแล้วใช่ไหมต้นนี้
โอ้แล้วดูดิมันมาตุงเอาตัวตอนท้ายด้วย
คุณผู้ชมครับหมากน้ำครับหรือว่าน้ำเต้านี่แหละ
มันใหญ่มากแล้วยาวกว่าหนึ่งเมตรนะครับ
แล้วมีน้ำหนักมากกว่ายี่สิบกิโลกรัม
นี่ทำกินได้ทั้งหมู่บ้านมั้งเนี่ย
นายสุริยาหงลอยวงนะครับ

อยู่ที่บ้านภูถ้ำพระอำเภอกุฎชุมยะโสธร
เล่าบอกว่าปลูกข้าวนะครับแล้วก็ไม้ผล
แล้วก็ผักสวนครัวไว้หลายชนิด
แต่ที่แปลกตาที่สุดไอ้หมักน้ำรูปทรงกระบอกเนี่ยนะครับ
มันมีขนาดใหญ่ยาวแล้วก็ออกตลอดทั้งปีนะครับ

ดอมน้ำแข็งมันหวานครับนะครับ
หมากน้ำหนึ่งลูกสามารถทำอิ่มนะครับไปทั้งหมู่บ้านเลย
เอาทำอะไรบ้างครับพี่ อะนึ่งก็ได้จิ้มน้ำพริก อะต้มก็ได้
จะเอาไปแกงก็ได้จะผัดใส่ไข่ก็ได้ครับ
หมากน้ำหรือน้ำเต้านะฮะยาวเชียว
ไก่ต้มมาเลยค่ะสามร้อยกว่าตัว
มาในการทำพิธีค่ะพิธีเส้นไหว้เลี้ยงพ่อปู่ดำนั่นเองค่ะ
นี่เป็นสารเก่าแก่ที่ชาวบ้านเขาก็เคารพนับถือเนี่ยนะคะ

ใช่สารพ่อปู่นี้นี่แหละค่ะ
ตรงบ้านวังไซทองที่วังโป่งเพชรชบูรณ์
กลุ่มชาวบ้านเขาเอาไก่ต้มมาสามร้อยกว่าตัว
แล้วก็ยังมีอาหารคาวหวานมีผลไม้ไปร่วมพิธี
พิธีนี้เนี่ยนะมันเป็นพิธีประเพณีโบราณ

และแน่นอนค่ะมาขนาดนี้แล้ว
ต้องเสี่ยงทายขอเลขเด็ดจุดทูบด้วย
ขูดแผ่นกระดาษเสี่ยงโชค
แล้วก็ไปดูซิว่าพอขูดมาปั๊บอะ

เลขทูปนี่คุณที่มอง ยาก จังเลยอะ มอง ยากจังเลยอันนี้ขูดแผ่นกระดาษอะก็ดู ยากจังเออ อันนี้ อะไรมีมีขูดด้วยเหรอ

ศูนย์หนึ่งสองมีอีกไหมมีอีกไหม

ศูนย์เจ็ดหก หกเจ็ด เออ โอ้โห

นี่นี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดกับสอง

กระดาษนี้มันก็ไม่ได้ยับอะไรนะคะ
ก็ถ่ายรูปเอาไว้